ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย
เศรษฐีป้ายแดง

ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้อะไรเนี่ยแดงฟ้าส้ม
แมท แมทอะไร แมทหน้ายาวมาอีก

ตอนนี้เราอยู่ที่นราธิวาสซอยหนึ่ง
พามาร้านเรียกว่าขวัญใจของมนุษย์เงินเดือน

เดี๋ยวอะไรยังไงนี่เขาทำอาชีพเงินกู้หรือเปล่า

เขาเป็นเจ้าของร้านนี้ครับพิชิตบังทอง
น้ำจิ้มเก้าอย่างที่แบบฟรีเลย
ผักเผือกฟรีฟรีไปหมดทุกอย่างฟรีหมดเลย

ให้เขาเรียกเราด้วยลีลาการเรียกลูกค้า

ใครพูดอะไร
ไม่ได้ร้องเพลง เราไปฟังกันดีกว่า เอายังเหรอ
สวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ร้านหมูปิ้งน้ำปิ้งข้าวอย่างของเรา

พิชิตบางทองเจ้าของร้านหมูปิ้งน้ำจิ้มเก้า
อย่างที่ขายเมนูปิ้งมากกว่าสามสิบเมนู
ทั้งหมูปิ้งไก่ปิ้งแถมฟรีด้วยน้ำจิ้ม

ปิ้งขายตลอดทั้งวันช่วงเช้าสิบโมงถึงบ่าย๓

แต่ถ้าหลังบ่ายสามแล้วก็จะมีโต๊ะไว้สำหรับให้ลูกค้ามานั่ง

ครับ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพิชิตบางทองนะคะตอนนี้นะคะ สวัสดีครับ

ซะหน่อย มาแล้วนะคะร้านนี้นะคะพิชิตน้ำพองนะคะบอกเลยว่าเมนู

ไออบโอ่งอบโอ่ง
เฮียลองมาพูดมาดิ สวัสดีครับ อย่าลืม

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ไก่ด้วย เฮียโทรเลยตาม

อันนี้จะเป็นปลาหลายตัวก็จะเป็นปลาแบบปลาทู

และถ้ามันตับ

ขายวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยไม้
ก็จะหมดดูทองดิเส้นเบลอเลยเนี่ยเอางี้

คือว่าเราจะมีเตาแก๊สรีดน้ำมันให้ออกก่อน

ลองวะ ว้าว

ที่บอกว่าน้ำจิ้มมีถึงเก้าอย่าง
อันนี้จะเป็นปลาร้าสับทอดครับผม

ก็จะเป็นปลาร้าสับ

ได้เวลาเปิดสูตรน้ำพริกปลาร้าสับทอด

ให้กับคุณผู้ชมไปลองขายสร้างอาชีพกันแล้วล่ะครับ

แล้วจึงเอาทุกอย่างมาปั่นรวมกันจนละเอียด

โดยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เท่านี้ก็จะได้ปลาร้าสับทอด
สูตรของพี่พิชิตกันแล้วล่ะครับ

สิบเจ็ดสิบแปด ขายหนึ่งปีจับเงินล้านเลยจริงไหมคะ

น่าจะใช่

นี่สิบกว่าปีไม่รู้กี่ร้านรับไม่ถูกนะเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ร้านเดียวอยู่ข้างบนร้าน

รับเลยพี่อยากรู้ นี่มี่จ่ายแล้วจ่ายแล้ว

พร้อมส่งสี่สิบแปดบาทพร้อมส่งไหมอะไรอย่างนี้อันนี้

อันนี้อะไรพี่บัญชีแอบเมียไม่ให้รู้
แต่เส้นทางชีวิตของพี่พิชิตกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เพราะต้องไปจ่ายตลาดด้วยตัวเองตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี๒
เพื่อจะเอาวัตถุดิบต่างมาให้ทีมงานล้างปรุงหมักเสียบไม้และทำน้ำจิ้ม
ก่อนพี่พิชิตจะนอนในเวลาตีสองครึ่งเพื่อตื่นมาเก้าโมงยกของขึ้นรถเพื่อมาเปิดร้านช่วงสิบโมงเป็นประจำทุกวันนั่นเองครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่พิชิตต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือการหมักหมูและหมักไก่ที่เรียกว่าส่งต่อมาจากรุ่นพ่อตา
เดี๋ยววันนี้เราให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปถามขั้นตอนการหมักหมูของพี่พิชิตกันครับ
คู่ชีวิตนะฮะที่เป็นคนร่วมกันก่อตั้งร้านนี้ขึ้นมานะครับนี่พี่ดวงใจสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เราจะมาบุกหลังร้านกันนะครับดูถึงวิธีการหมักหมูเขาหมักยังไงถึงแบบรสเด็ดอร่อยลูกค้าติดกันงอมแงมขนาดนี้ครับพี่ครับ

เราเสียบประมาณกี่ไม้ ตูกไก่ก็ประมาณสองร้อยไม้ วันหนึ่งทั้งหมดเนี่ยเสียบเป็นพันๆไม้ อะเฮียเฮียต้องไปชิมกึ่นแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวหนูเลือกบ้าง กึ่นกับเอ็นเฮียเลือกไว้แล้ว

นี่นะฮะเราอยู่กับพี่พิชิตนะฮะ
แล้วก็น้ำจิ้มเก้าอย่าง

จะบอกว่าไม่เคยกินไก่ย่างหรือหมูย่างหรือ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

ครับผม แล้วตอนนั้นพี่ป่วยเป็นโรคอะไรคะ

เพราะว่าไปหาหมอเขาบอกว่ากดยูลิกมันเยอะครับผม

แล้วก็นี่ก็มีพ่อมีแม่
ช่วยเวลาจะไปนี่ก็พยุงเข้าห้องน้ำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ข่าวว่าคือแบบเรารับสภาพตัวเองไม่ได้

เมื่อกี้ตอนต้นเรื่องที่บอกว่าเป็นเกาะนอนลุกไม่ได้เกือบเดือน

ผมบอกว่าเหนื่อยมากหอบมากเป็นหนักถึงขั้นนอนโรงพยาบาลสามสิบสองวันครับผม
แต่เมื่อกี้มีคนกระซิบมาบอกว่าพี่เนี่ยรอดมาได้เพราะกุมาร

แสนล้านหนึ่งแสนล้านสอง
เคยขอพรอะไรแล้วเห็นผลทันตาไหมคะ?

เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยครับได้รู้ทั้งสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ที่ทำให้ร้านพิชิตบังทองหมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างโด่งดังจนขายดิบขายดี
รวมถึงเส้นทางชีวิตที่กว่าจะมีวันนี้เคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้ว
คิดน้อยใจพอดีเลยวันนั้นเพื่อนมา
เป็นไงมาสู้สู้เอานะก็เลยบอกว่า สงสัยสู้ไม่ไหวแล้วอะเอา
งี้ว่าตายคาที่ไปเลย ไม่รู้ว่ามันตึงหรือ
เต้นมันเดินเรื่องอะไรไม่รู้ผมก็ เดินไปเดินไปเข้าห้องน้ำเจอเลยเพื่อนบอกเฮ้ยมึงเดินได้แล้วเหรอ จริงครับ ไม่เล่น เดินได้ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอ คือทีมงานเราเนี่ยก็จะให้กูตามมาพี่
เล่าอย่างนี้ผมไปไม่ถูกเลย หลังจากนั้นก็เดินได้เลย พี่เด่นเรื่องจริงนะพี่
ก็เดินแล้วก็ปวดก็กินยาหมอไปด้วย
อันนี้ก็ถือว่ารอดจากวิกฤตมาได้หนึ่งครั้งในชีวิตนะครับครับผม

เป็นพนักงานเสิร์ฟ ครับผมพนักงานเสิร์ฟเดือน

พันกว่าบาทครับ เป็นพนักงานเสิร์ฟเสร็จลาออกมา

มาช่วยพ่อตาขายของด้วยว่างจากพ่อค้า

พ่อตาขายอะไรอยู่ครับ ขายคนพ่อตาขายหมูปิ้งนี่แหละครับ

เป็นรถสเล้งใช่ไหมคะ ซาเล้งปั่นปั่นขาย

ตอนนั้น มั่นมั่นกัน เสีย

กำลังจะมีโครงการจะแต่งงานกัน
พ่อตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อน

เหตุ ก็คือพ่อตาเสียกระทันหัน

อยากกลับไปอยู่บ้านก็เลยให้ผมมา

รับช่วงนี้ไม่ได้รับช่วงแค่กิจการนะ

ความพยายามคือขายใช้
ภรรยาว่าเอาล่ะเราจะดูแลร้านหมูปิ้งเนี่ยตอนนั้นคิดว่ามันจะไปได้ดี เพราะว่ามีลูกค้าเยอะ ครับผม

คือต้องการให้ลูกค้ามาแล้วต้องมาอีก
เราก็เลยมามาคิดค้นว่าเราต้องทำอะไรมันแปลกกว่าเขา
อะไรที่พี่คิดทำให้มันแปลกครับ
จะเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มหลากหลายรสอะไรอย่างนี้ครับ

บางทีเราก็อยากทานทานอันนั้นบ้างอันนี้บ้าง

เราเอามารวมที่ร้านเราที่เดียวเลยดีกว่า
แล้วก็ช่วงแรกก็ไม่ได้เมนูเยอะขนาดนี้

ก็ตอนสมัย แม่ สมัยพ่อขายมีกี่เมนูนะ
เอางี้เดี๋ยวเราเอาคุณพี่ดวงใจมาด้วยเลย ดีกว่า เอางี้เราเจอกันแล้วเนาะแล้วก็สูตรทั้งหลายเนี่ยมาเอามาจากไหนครับพี่ อ่าคู่ชีวิต

ด้วยเงินจากน้ำพักน้ำแรงจากการขายหมูปิ้ง
แต่ก็ต้องกลับมาเผชิญกับมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะติดโควิดกันยกบ้าน

เป็นหนักถึงขั้นนอนโรงพยาบาลสามสิบสองวันครับผม

ตอนแรกนี่ของผมไปนี่ไม่มีอาการไม่ได้ลงปอด

ทีนี้หมอเขาบอกว่าให้ผมกลับบ้านก่อนได้เลย
ผมก็เลยบอกว่าแฟนแฟนยังอยู่ลูกยังอยู่
หมอก็บอกอะถ้างั้นเดี๋ยวกลับพร้อมกันทั้งครอบครัวเลยดีกว่า

ไม่ได้กลับไปเห็นหน้าลูกหน้าเมียอีกน้อยใจแล้วก็จะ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
ครับผมแล้วก็ตอนนั้นลูกกำลังสามเดือนนี่ครับลูก
ตัวเล็กก็เลยว่าเราต้องทำเราต้องอยู่ให้รอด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
ชิดเนี่ยใจเสียที่สุดคือ เห็นเตียงข้าง
ใช่ ใช่ครับผม เสียชีวิตไปแบบต่อหน้าต่อตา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
แล้วพี่ดวงใจกลับมาบ้านเนี่ยเรากลัวไหมว่า สามีเราจะไม่ได้กลับมาบ้านกับเรา
ก็โทรหากันตลอดนะคะก็ให้กำลังใจกันนะคะบอกให้สู้สู้ให้กินข้าวให้ได้
แต่เมื่อกี้มีคนกระซิบมาบอกว่าพี่เนี่ยรอดมาได้เพราะกุมาร
กุมารมาสะกิดหนูอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็มีส่วนนะครับผมเป็นความเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมจะอธิษฐานบอกว่าช่วยพ่อด้วยลูกช่วยพ่อด้วยให้
เขาก็บอกว่าเหมือนกับเรามีกำลังใจเราทำกินข้าวได้เราต้องกลับไปหาเขาให้ได้
มีทั้งหมดสามองค์ แต่อยู่ที่บ้านเนี่ยสอง อยู่ที่ร้านหนึ่งองค์ ขอดูได้ไหมคะ ครับผม ครับผม ครับผม

อยู่ไหนเนาะนี่ค่ะเฮียค่ะอันนี้เป็นองค์ที่สาม

องค์ที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเราจะขอพรคือวันพระ

อันนี้องค์องค์อยู่องค์นี้ขายของทุกวันเรียกทุกวันครับผม

อ่านะมือว่าขอบคุณนี่ ใช่ขอบคุณจริงเขาขอบคุณ

เคยขอพรอะไรแล้วเห็นผลทันตาไหมคะ
ให้พี่จ๊ะมาถ่ายทำกันมาเลยครับ

ตั้งแต่เรานั่งกันนะเฮียตั้งแต่เรามาถึงแล้ว
รู้เลยว่าทำไมร้านพี่ถึงขายดีหนึ่งเลยเนี่ย
ที่เขาบริการที่แบบเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราจริง
และหนูบอกเลยนะไม่มีหรอกใครที่จะมาให้น้ำจิ้มเก้าอย่างฟรีแบบนี้
ผักฟรีแบบนี้เพราะทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า

มานั่งเนี่ยแล้วก็ได้ทักกันคุยกันมาทุกวันทุกวัน

เหมือนมานั่งกินข้าวกับพี่น้องสนุกสนาน
สำหรับคนที่อาจจะตอนนี้อาจจะลำบาก
มีคติมีข้อคิดอะไรแนะนำบ้างไหมครับ

คนเราเราต้องเริ่มหัดนับหนึ่งให้เป็น
อย่าเพิ่งไปคิดว่าทำไมคนอื่นเขาร่ำรวยได้

ไม่ใช่เราต้องเริ่มจากหนึ่งขึ้นไปก่อน

อย่าเพิ่งบอกว่าเราทำไม่ได้

ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยได้ลองทาน

แวะมาทานได้นะครับผมที่นาราธิวาสซอยหนึ่ง

พิชิตบางทองหมูปิ้งน้ำจิ้มก็อย่างนะครับผม

ไม่ได้เปิดร้านอะไรอย่างนี้ครับ แต่ก่อนจะไปนะคะเมื่อกี้เขาเขียนมาเลยให้พี่พิชิตเนี่ย
แก้มพี่ดวงใจ หอมทุกวันอยู่แล้วอะ ส่วนมาก นี่

นี่แหละครับรอยยิ้มแห่งความสุข

เจ้าของร้านหมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่าง
ฝ่าฟันต่อสู้ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตา

ขายหลายอย่างมันต้องมีสักอย่างที่ลูกค้าชอบ

น้ำจิ้มเก้าอย่างกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ทางรายการเราต้องขอบคุณ

หมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างกันไปแล้ว
เรียกว่าครบเครื่องเรื่องสู้ชีวิต
แม่ได้รับพลังงานดี

มายุรีไซเคิลที่อยู่คู่กับย่าน

มีทั้งขายและซ่อมจักรยาน
แต่พักหลังก็รู้สึกว่า

สินแสชัยช่วยดูห่วงจุ้ยให้หน่อยครับว่า

สวัสดีครับ

เพราะฉะนั้นทิศตะวันออกมันข้ามยุคมาแล้ว
มันไม่มีพลังดาวบารมีเสียหมด
เพราะพลังทิศเปลี่ยนไปนั่นเอง
เลยทำให้มีผลต่อห่วงจุ้ยของร้าน

ร้านรับทิศไหนถึงจะดีล่ะครับเนี่ย

อยู่ในตำแหน่งหลังคุณแม่มยุรีเนี่ยนะฮะ

พลังทิศทางอันนี้สำคัญนะครับ
ถ้าใครปรับไปใช้ได้ผลเลยนะครับ

หน้าร้านเดิม สิงแสเข้าไปดู อ่าจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ตีจูเอี๊ยะที่ในร้านแล้วครับ ตีจูเอี๊ยะเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าซอยแคบๆแคบมาก ค่ะ
เพราะนั้นดาวบารมียังไม่มีเลยนะถ้าใครยืมเงินนะไม่มีทางได้คืนหรอกครับ
จะหาตังค์ก็ไม่ได้ทางแค่ไม่มีใครชี้ช่องให้คุณได้มีโอกาส
ดาวบารมีจะควบคุมพนักงานไม่ค่อยได้หาเงินลำบาก
ย้ายเจ้าที่ออกมาที่หลังพิงตำแหน่งทิศใต้หันไปทางเหนือจะมีพลังส่งผลเลย
แต่เอ๊ะก่อนจะย้ายเจ้าที่จีนนั้นสินแสชัยก็มีข้อควรระวัง
ที่จะต้องเตือนกันหน่อยนะครับลองมาฟังกันดูว่ามีอะไรบ้าง
ถามว่าเจ้าที่น่ะมันย้ายเองไม่ได้มันต้องรู้ว่าหนึ่งอ่า
ทิศทางของบ้านว่าเราจะหันทิศทางไหน อ่า นะว่าปีไหนเนี่ย ค่ะ
เราย้ายได้หรือย้ายไม่ได้หากถ้าครูย้ายเองมันเอฟเฟกต์ขึ้นมา
เจ้าของบ้านนะฮะจะเกิดเพศภัยที่ไม่เป็นมงคล
ตรงนี้ที่เป็นโต๊ะเก็บสตังค์ เคาน์เตอร์ อ๋อเป็นเคาน์เตอร์เก็บตังค์
ถ้าถามว่าผิดไหมผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าประตูอะ
มันแทงเข้ามาในจุดนี้แล้วเรานั่งหันข้างแทงสีข้างเราตลอด
เพราะฉะนั้นคนจะไม่ซื่อสัตว์กับเราเช่นเวลาเขามายืมตังค์เราอะ
เราไม่สามารถที่จะเก็บตังค์เขาได้เลยในอนาคตเพราะนั้นเก๊คิดตังค์น่ะ
ไม่ดีแน่ครับไว้ตรงนี้ผิดครับเคาน์เตอร์เก็บตังค์คุณอะ
ให้มาหลังพิงตามผมเนี่ยนะครับหน้าหันไปทางทิศเหนือ
เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์เก็บตังค์ต้องอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ต้องปล่อยโถงหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขาเดินขึ้นเดินลงได้
ส่วนจักรยานก็มาโชว์หน้าหนึ่งหันไปทางทิศเหนือ
อีกหน้าหนึ่งหันไปทางทิศตะวันตกปล่อยโถงตรงนี้ให้คนเดินเข้าเดินออกได้
ก็จะทำให้ร้านคุณขายดีและบดาวบารมีดีด้วย
และนอกจากเรื่องกิจการค้าขายแล้วยังมีคำถามคาใจที่แม่มายุรี
อยากให้สินแสชัยช่วยแก้ให้อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือห้องพักของสามีที่นอนอยู่ห้องด้านหลังนั่นเองครับ
ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ทีนี้ผมเข้าไปปุ๊บประตูเนี่ยสไลด์ปุ๊บ
ไปเจอเตียงวิธีแก้ก็คือเปลี่ยนเตียงก็ได้ไปอยู่อีกทิศทางหนึ่งก็ได้
ปลายเท้าชี้ไปทางทิศเหนือหัวชี้ไปทางทิศใต้เพราะพลังยุคมันกำลังช่วยอยู่
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย

กลับเมืองไทย กลับมาแล้วยังไงต่อตอนนั้น

ก็เงินเดือนหลักหมื่นไม่พอใช้
เศรษฐีป้ายแดง

พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสามตรงนี้
เขาว่ากันว่ามีร้านลาบลับอยู่แถวนี้
ซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นคนอีสานด้วยนะ
แต่ตอนนั้นไม่มีงานทำก็เลยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเลยค่ะ

ด้วยการเป็นเจ้าของร้านลาบลับ
ที่แปลกแตกต่างและไม่เหมือนใคร

พาตัวแม่มาด้วยอุ้ยตัวแม่คนนี้เขารู้ทุกเรื่อง
นี่ต้อนรับพี่เจนิเฟอร์คิมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ตับที่จะให้กินเป็นตับดิบ
ซึ่งแบบหลายคนก็สงสัยเหมือนพี่คิมนี่แหละว่ามันกินได้จริงๆหรอ

งั้นเราไปหาคำตอบข้างในดีกว่าไป
นี่แหละครับร้านลาบลับที่มีบรรยากาศแบบบ้านสไตล์ไทย
เต็นต์ผ้าใบขนาดใหญ่และโต๊ะนั่งประมาณยี่สิบโต๊ะ
ที่นี่เนี่ยเขาขายอาหารอีสานและอาหารญี่ปุ่น
มีทั้งส้มตำลาบก้อยและปลาดิบสดจากทะเล
โดยเจ้าของร้านก็คือเชฟยอดรักที่ฝ่าฟันชีวิตจากเด็กอีสาน
กลายมาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นที่ไปเติบโตต่างประเทศ
และกลับมาเปิดร้านลาบลับแห่งนี้
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองและพี่คิมเข้าไปในเต็นท์ลับแห่งนี้
ว่าจะมีอะไรให้ค้นหาและติดตามกันเลยครับ

เป็นคนอีสานแต่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้มาสามสิบกว่า

แล้วก็บอกว่าอิราชัยมาเซเรียกแขกนะ เรียกอิราชัย ใช่รสสด いらっしゃいいらっしゃい どうぞどうぞどうぞ เมนูเด่นๆ แปลว่าจะต้องมี
แต่ที่พื้นคือจะมีแซลมอนทาโกโฮตาเตะเอบิ
เฮ้ยโอมากาเสะเลย

โอ้โหของดีเลย ไม่ได้สนใจปลา ปลาขาวจังเลย
เกาเสือมาจากทะเลอันดามันใต้ของเราครับ

ที่โฉมงามก็ทำซาซิมิได้ ตัวใหญ่มาก
ก่อน จานหนึ่งอะราคาประมาณเท่าไหร่

จริงเหรอ ซาซิมิร้อยห้าสิบบาท

เห็นปลาสดเยอะแบบนี้เนี่ย
รักเขาสั่งปลามาแต่ละวันแต่ละสัปดาห์
เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเรียกว่านอกจากปลาแซลมอน
ก็ยังมีปลาไทยจากทะเลอันดามันมากกว่าสิบชนิดไม่ว่าจะเป็นปลาทูคลีบเหลือง
ปลาเก๋าเสือปลาเนื้อเหลืองหรือจะเป็นหอยปีกนก
หมุนเวียนมาให้ลูกค้าได้ชิมกันอยู่ตลอดเวลา
แล้วแบบนี้การแล่เนื้อปลาจะต่างกันไหมล่ะครับ
ต้องขอไปดูเทคนิคจากยอดเชฟของเรากันก่อนเลยครับ

ปูเทียมครับแต่ของเรามันอยู่หน้าน้ำแบบ

ที่เนื้อเยอะแล้วก็เป็นก้อนสวย

อุ้ยที่นี่ใช้วาซาบิสด ก็จะแบบ สดครับเพิ่มความ
กว่าของเขาหน่อยนึง โตบิโกะ โอ้ย いただ。

คือปลาไทยของเรามันก็ดี

ถามนิดนึงเลย ครับ ทำไมไม่ทำร้านอาหารญี่ปุ่น เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยเป็นใหญ่โตเลย โอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดง่ายๆคือต้นต้นทุนผมไม่ถึง ผมคน ต้นต้น ต้นทุนต่ำ จุดเริ่มต้น
ไม่แพ้ร้านอาหารแบบหรูหลา
มันไม่เยอะไงแล้วก็มันต้นทุนมันไม่สูงเท่าปลาเมืองนอก
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงแพงสุดเท่าไหร่คะ
ไฟจุดฟ้าน่ะจะสองร้อยบาท
แต่ก็ถูกมากนะเพราะว่าถ้าไปกินกินร้านอาหารญี่ปุ่นก็
มาอย่างฮามาจิเนี่ยมาไม่กี่ชิ้นสามชิ้นก็จะห้าร้อยแล้วค่ะคุณ
อันนี้ผมให้เก้าชิ้นครับเก้าถึงสิบสอง
ค่ะอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านที่พี่ยอดอยากแนะนำคืออะไร
ยำเนื้อดิบ ยำเนื้อคือชื่อเมนูอะไรคะ
ยูเกะครับภาษามันจะเป็นตัวนี้จะลูกครึ่งญี่ปุ่นเกาหลี

จากเมนูปลาดิบแล้วอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อและขายดีมากมาก
เรียกว่ามาร้านนี้ต้องสั่งเลยกับเมนูยูเกะยำเนื้อสด
จานนี้นี่แหละครับแต่กรรมวิธีจะเด็ดขนาดไหน
ต้องมาถามเชฟยอดรักกันเลยครับ
นี่ นี่เขาคนแต่ว่าแปลว่าเขาใส่ไปแล้วก่อนหน้านี้ใส่อะไรคะ

ลงไปเฮ้ย เออตายตาย อ่า

อ่า โอเค
น้ำมันงาเนี่ยมันจะทำให้ไม่ไม่สาบไม่คาว
ปกติขายได้วันหนึ่งกี่จานเคยนับไหมคะ

สิบอัพ รสชาติเหมือนทูน่าเป๊ะเลย

มีเนื้ออีกเมนูนึงมีเมนูอะไรที่เป็นเนื้อย่างไหมคะ

โอเค
แต่เทคนิคการย่างเราใช้เทคนิคการย่างแบบ

คือเทคนิคมันต้องใช้ไฟแรงพี่ดูไฟอะยิ่ง

เอาความหอมของควันควันที่เป็นถ่านไม่ใช่เป็นแก๊ส

โจ๊กโจ๊ก ถ้าหล่นนี้เริ่มใหม่เลย

เธอเธอไม่กินเนื้อนี่เธอพลาดอะไรบางอย่างในชีวิต
ส่งตัวแทน นี่ก็ว่ากินอะ ช่วยเข้าไปครับ นุ่มๆ
เหนียว ขอบขอบมันเหนียวนิดนึง
อร่อยเจ็ดสิบบาทนี่โคตรคุ้ม คุ้มจริง
แต่ขึ้นชื่อว่าร้านลาบลับทั้งทีอาหารอีสานก็ขาดไม่ได้
มันต้องมีเมนูส้มตำปูปลาร้าว่าแล้วก็ให้ตัวแม่โชว์ลีลาตำเจ๊คิมสักครกได้ไหมล่ะครับ

ปลาร้านิดนึงนะ ปลาร้าหน่อยป่ะ

ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ล้างมือแล้วนะคะ

นะเชฟ รสจัดครับมันเป็นสำหรับผู้หญิงกินได้
ดูลีลาเจ๊คิมของเราเนี่ยไม่เบาเลยนะครับ
มาชิมรสชาติอาหารจากเชฟยอดรักแห่งร้านลาบลับกันแล้ว
พี่ยอดแนะนำหน่อยเมนูตรงหน้ามีอะไรบ้าง
เราชิมกันดีกว่า ครับผมครับ
เป็นก้อยก็คือเป็นเหมือนลาบแซลมอน

เส้นมะละกอที่มันแบบกัดเข้าไปแล้วมันกรอบอะ

เครื่องเขาโดนมากเลยอะนี่

กว่าจะมารวมเป็นอาหารทุกจานบนโต๊ะในร้านเขาเนี่ย
มันคือชีวิตและประสบการณ์เขา

เลยเนอะครับ จุดเริ่มต้นในชีวิตของพี่ยอดหน่อยว่าแบบ
ก่อนที่จะมาตรงเนี้ยทำอะไรยังไงมาบ้าง
ผมเรียนจบมสามผมก็มาทำงานนี่ครับเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเลยครับ
ล้างถ้วยล้างหม้อล้างผักล้างอะไรให้เขาก่อน
จะได้เป็นเชฟครับ เป็นผู้ช่วย ลูกมือ
ลูกมือครับลูกมือคนญี่ปุ่นครับ ไปเป็นลูกมือเขากี่ปีเขาถึงให้ถือมีดจับ
หั่น นี่ เขาเป็นคนมีความอดทนแล้วก็เป็นคนที่แบบ โอ้หลายปีครับ สองสามปีสามปีเลยครับ
เรียนรู้นะเปิดรับเรียนรู้อยู่กับเชฟญี่ปุ่นก็พูดภาษาญี่ปุ่นกับเขา
ก็ก็พอได้ครับแต่ไม่เยอะนะเพราะผมแค่แค่มสามเองอะ ไปที่ประเทศ
โปแลนด์ อยู่โปแลนด์ครับสามปี ไปทำอาหารญี่ปุ่นครับผม ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แล้วก็ผมไปต่อที่เซาท์แอฟริกา ไปทำงานให้กษัตริย์ของโมร็อกโก ว้าย
ผมไปเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นให้เขา ครับผม ฮะ แปลว่าเราเป็นเชฟในร้านอาหารญี่ปุ่นของ
กษัตริย์ ครับ ได้ตังค์เยอะไหม ก็ หลักแสนนะครับประมาณ แต่ก็ถือว่ามันเป็นรายได้ที่แบบ
ดีมากแล้วประสบการณ์ทำงานก็ดีมากแต่ทำไมเราถึงกลับมาเมืองไทยแล้วแบบ
มาเปิดร้านเองทำไมเราไม่เดินสายแบบไปต่างประเทศต่ออย่างเงี้ย มันมันความรู้สึกมันเบื่อไงครับผม
ผมผมเบื่อไงเบื่อเบื่อการเดินทางแล้ว กลับเมืองไทย ก็เลยตัดสินใจกลับเมืองไทย
กลับมาแล้วยังไงต่อตอนไม่อยากไปต่อเลย ยังมาขอของานทำก็เงินเดือนหลักหมื่น
ก็หมื่นสองหมื่นสามหมื่นมันก็ไม่ไม่พอใช้นะผมว่านะ ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่หวังนักนะครับ
เพราะยอมทิ้งเงินเดือนหลักแสนที่ต่างประเทศกลับเมืองไทยมาเป็นลูกจ้างได้เงินเดือนหลักหมื่น
ก็เลยคิดจะเปิดร้านอาหารอีสานบ้านร่วมกับอาหารญี่ปุ่นที่เป็นความถนัดของตัวเอง
โดยวางแผนตั้งเป้าไว้ว่าถ้าครบสามปีแล้วยังไม่ได้กำไรก็จะปิดร้านกลับไปทำงานต่างประเทศเหมือนเดิมนั่นเองล่ะครับ
หลังสามปีขึ้นไปเป็นหลักสี่ปี คนญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาแล้ว
เข้ามาคนหนึ่งผมดีใจมากเลยนะ คนหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบเป็นร้อยแล้วก็เป็นพัน
Go inter แล้วแต่คนไทยไม่รู้นะ คนไทยไม่รู้มีแต่คนญี่ปุ่นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คนไทยก็เริ่มตามมาตามมาแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆพวกยูทูบเบอร์
ดารามั่งอะไรมั่งช่วยเขาช่วยได้เยอะตัวนี้แหละคือจุดพีคของเขาแล้วคนรู้จักเยอะทีนี้
เวลาเราเราผ่านอุปสรรคอะไรต่างเรามีวิธีให้กำลังใจตัวเองไง
ก่อนที่จะมาถึงจุดที่แบบเฮ้ยร้านนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
เข้มแข็งซื่อสัตย์ด้วยผมซื่อสัตย์นะ เข้มแข็ง ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วยกับ
ด้วย ซื่อสัตว์กับลูกค้ากับตัวเองผมซื่อสัตว์
พูดถึงกำลังใจคนสำคัญคือแฟนพี่ยอด ครอบครัวครับครอบครัว
คนไหนคนไหนอะ สวัสดีค่ะโอ้ยผ้ากันเปื้อน
เล่าให้ฟังหน่อยไปเจอปิ๊งปังกันตอนไหน เจอเขาตอนเขาเมาหรือเราเมา
มาทำงานที่นี่ค่ะ หนูทำงานที่นี่เหรอ อืมทำงาน ทำครับ
เดินสวนกันไปสวนกันมา ก็เลยแบบปิ๊งปังกัน ครับแถวนี้แหละครับ ครับ
ท้ายก็ตกลงปวงใจแล้วก็มาช่วยเขาทำงานอยู่นี่เลย ใช่ครับใช่
ตอนนี้ทำแทนผมได้แล้ว นี่มาเป็นแม่ครัวหลักเลย ครับ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเขาไหม ก็
ภูมิใจค่ะ เขาเป็นผู้ใหญ่ค่ะเขาโชคดีค่ะ
ที่ได้เขามาเป็นคู่ชีวิตค่ะ อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของพี่ยอด
ความบริสุทธิ์ใจนะผมว่าสำคัญมากเลย มันมันซื่อไม่หมดคดไม่นาน
เหมือนภาษาโบราณเขาว่านะครับรับรับรับปีดีสี่สิบสามครับสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสองศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เปิดขายถึงตีสองครับรับ

คุณน้องสุด้วย ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม
เวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น

เนื้อเผา สไตล์ สไตล์ญี่ปุ่นเนื้อตัวนี้ขอเป็นลับๆได้ไหมเพราะว่าร้านมันลัส่วนไหน
ลับๆอ่า ต้อง ความ ลั

แม่รู้ป่ะหนูอยากชิมอันที่เราทำมากเลย ใช่ไหม โอ้โหเสียลิ้นมาก